มูลนิธิไทยพึ่งไทยร่วมกับวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
จัดพิธีเปิดในโครงการสารธรรมที่พ่อทำ
เพื่อถวายราชศักระแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบอพิษพร้อมถวายพระพรชัยมงคล
แด่สมเด็จพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
บรรยากาศที่สาราการประเรียนของวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ไปด้วยบรรดาพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่พร้อมใจการแต่งกายด้วยชุดสีขาว
เพื่อที่จะมาร่วมงานพิธีเปิดโครงการสารธรรมที่พ่อทำ
หนึ่งในโครงการดีที่จัดขึ้นเพื่อให้ประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยมาตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานกรรมการมูลนิธิไทยพึ่งไทยกล่าวว่า
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อถวายราชศักระผ่านกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โดยอาศัยหลักทศพิธราชธรรม สิบ ประการ ซึ่งมีที่มาจากพระพุทธศาสนา
เป็นหลักในการทรงงานตลอดพระชนชีพทั้งยังเป็นแนวทางที่ปวงประสบกนิกรไทย
ได้นำมาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตัวตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ทั้งนี้โครงการสารธรรมที่พ่อทำที่จะประกอบด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอาทิ
การปฏิบัติธรรมเจริญสติภาวนาการสวดมนต์หรือการแสดงธรรมเรื่องทศพิธราชธรรมสัปดาห์ละหนึ่งหัวข้อ
โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะคะในประเทศไทยทุกๆวันอาทิตย์
ที่บริเวณพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร
ขณะที่กิจกรรมครั้งที่ สิบเอ็ด จะจัดขึ้นที่พุทธอุทยานลุมพินีประเทศเนปาล
อันเป็นสถานที่ประสูจน์ของพระพุทธเจ้าในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้
อันเป็นการส่งเสด็จครั้งสุดท้ายด้วยการทำความดี
ก่อนที่จะถึงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ครับ